อันนี้ดีกว่าค่ะตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นคนทำ
แต่ที่รู้แน่ชัดแล้วก็คือว่าผู้หญิงคนนี้ถูกฆ่าแน่นอน
คือเมื่อวานเนี่ยมันมีการพบศพเป็นเจ้าของร้านรับซื้อของเก่านะคะ
เสียชีวิตอยู่ในห้องสภาพคือมือกับเท้าถูกมัด
นอนตายอยู่ห้องเนี่ยถูกปิดล็อกจากข้างนอก ครับ
ปรากฏว่าที่คอเนี้ยค่ะมันมีร่องรอยไหม้อืม
ตอนแรกก็เอ๊ะอุบัติเหตุหรือฆ่าตัวตายไหมมันก้ำกึ่งกันอยู่
แต่สุดท้ายตำรวจไปตรวจสอบแล้วชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะคะ
ที่คอเนี่ยพบว่าหลอดลมถูกปาดอื้อหือ
ว่าเขาถูกปาดคอจนเสียชีวิตนะคะผู้ตายคือนางสาววันนา
อายุห้าสิบสองปีค่ะเธอเสียชีวิตอยู่ในร้านรับซื้อของเก่าของตัวเอง
ริมถนนบางกรวยไซน้อยนะคะที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
อย่างที่บอกสภาพศพมีไฟไหม้ที่ลำคอกับข้างลำตัว
มือเท้าถูกมัดด้วยสายไฟฟ้า ตำรวจบอกเลยว่าฆาตกรรมแน่นอน
และน่าจะถูกฆาตกรรมโดยฝีมือคนใกล้ชิดมากกว่าหนึ่งคน
ตำรวจสพบางบัวทองนะคะก็บอกว่า ผลชนสูตรเนี่ย
เขาเสียชีวิตเพราะหลอดเลือดแดงที่คอฉีกขาดแปลว่าถูกของมีคมปาดลึกถึงเส้นเลือดใหญ่ค่ะ
ตำรวจเชิญตัวคนใกล้ชิดมาสอบสวนทันทีเลยนะคะ
มีนางบุญล้อมพี่สาวสามีคนตาย มีนายวิพัฒน์หลานของนางบุญล้อม
นายทวีศักดิ์หลานสามีคนตายสามคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วตำรวจก็เชิญสามีคนตายก็คือนายสุโธมาสอบปากคำด้วย
ตอนสอบปากคำก็ต้องมีการตรวจร่างกายเบื้องต้น ปรากฏว่านายวิพัฒน์กับนายทวีศักดิ์อะค่ะ ปัสสาวะเป็นสีม่วงทั้งคู่ โดนแจ้งข้อหาเสพยาไป ตรวจสอบดูอ้าวนายวิพัฒน์ที่เป็นหลานของนางบุญล้อม เจอยาบ้าอีก
ครอบครองเพื่อเสพไปอีกนะคะ คุยกับนายสุโธสามีเขาก็บอกว่า
คืนเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเขานอนอีกโรงงานนึง
เฝ้าหลานสาวที่ท้องเสียไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกับภรรยา
เพราะว่าตอนสามทุ่มยังโทรคุยกันอยู่เลยภรรยายังบอกเลยว่าเดี๋ยวจะทำขนมบัวลอยใส่บาท
แล้วก็เลี้ยงคนงานแล้ววางสายไป ปรากฏเช้าอีกวันหนึ่งหลานสาวอีกคนโทรมาแจ้งบอกภรรยาเสียชีวิตแล้ว
ถามเขาว่าเออพอเห็นสภาพศพพอรู้เรื่องเหตุการณ์เนี่ยคิดยังไง
สามีบอกว่าไงรู้ไหมคะผมยังไม่ค่อยปักใจเชื่อนะว่าเมียจะถูกฆ่า
เพราะทรัพย์สินก็ไม่ได้หายไปห้องก็ไม่มีการรื้อค้นแต่นักข่าวก็บอก
สร้อยคอสร้อยข้อมือน้ำหนักสองบาทเขาหายไปนะไม่ใช่ว่าทรัพย์สินไม่หาย
เขาบอกว่าก็ถ้าเกิดสมมุติว่าถูกฆ่าจริงอาจจะเป็นคนร้ายที่หวังขโมยของมีค่าและลงมือทำร้ายหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนร้ายเข้ามาขโมยแบตเตอรี่รถยนต์ที่รับซื้อแต่ยังจับตัวไม่ได้เลย
ไม่ใช่ฆาตกรรมผมก็ฟังมันหมายถึงว่ามันก้ำกึ่งกันนะครับ ค่ะแต่ตอนนี้ทางตำรวจยืนยันแล้วว่าเป็นคดีฆาตกรรมเราว่ายังไงบ้างคะ ก็ต้องรอรอดูก่อนครับ เขาจะว่าผลผลจะออกมาว่าไงครับ แล้วถ้าเป็นคดีฆาตกรรมตอนนี้เรา
ผมว่าไม่น่าจะใช่ครับ ต้องเป็นถ้ามีก็ต้องเป็นคนนอกครับ
ถ้าจะมีก็ต้องเป็นคนนอกสามีผู้ตายว่าแบบนั้นนะคะ
สอบประคำนางบุญล้อมพี่สาวสามีนะคะก็บอกว่าวันเกิดเหตุไม่เห็นคนตายมาเปิดร้าน
เดินไปดูที่ห้องก็เห็นว่าห้องถูกล็อกเลยให้หลานเอาครีมมาตัดกุญแจ
แล้วก็ให้เข้าไปดูก็ปรากฏว่าอ้าววันนาเสียชีวิตแล้ว
รีบโทรบอกน้องชายซึ่งก็คือสามีของผู้ตาย
ส่วนนายทวีศักดิ์หลานชายของสามีผู้ตายนายสุโธเมื่อกี้นี้ค่ะ
ปกติก็จะนอนเฝ้าที่ร้าน ซึ่งนางมุงล้อมยืนยันว่า
นายทวีศักดิ์ไม่เคยมีปัญหากับคนตายเลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินด้วย
ถึงแม้ว่าจะปัสสาวะสีม่วงเสพยาก็ตามอะนะ
เพราะว่าเวลานายทวีศักดิ์จะใช้เงินทีไรเนี่ยก็จะมาเบิกกับคนตายนี่แหละ
เขาถามเขาเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยินอะไร
เขาว่าอาก็รู้อยู่ถ้าเข้าห้องแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ยินอะไรอยู่เลย
เพราะห้องแกก็อยู่ข้างในเข้าไป
แต่พูดถึงว่ามันก็แก๊กอยู่แล้วเพราะหนูมั่งแมวมั่งมันไล่กันอยู่แล้ว

ใช่ค่ะแล้วมันก็อย่างว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ทำ
ถ้าเกิดมันไม่ได้ทำมันก็จะแบบยังไงมันก็ไม่คิดอะเนาะ
แต่เราก็ไม่รู้ ว่าทำไม่ทำเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นลงพื้นที่ที่วัดบ่อทองจังหวัดปทุมธานีนะคะ
เป็นวัดที่ครอบครัวนำร่างผู้ตายไปฝากไว้
ต้องบอกว่าครอบครัวฝั่งผู้ตายเนี่ยเขาเป็นความเชื่อของชาติภัณฑ์มอนนะคะ
เขาจะเก็บศพคนตายผิดธรรมชาติเอาไว้สามปี
ก่อนจะเอาไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็ชาปนกิจก็เลยมาเก็บไว้ที่วัดนี้
น้องสาวผู้ตายเคาะลงเลยนะคะบอกพี่โดนใจให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้นะ
เพราะว่าผลชนสูตรที่ออกมาว่าพี่ถูกปาดคอเสียชีวิตแบบนี้คือมันต้องมีคนร้ายแน่
น้องสาวก็เชื่อนะคะว่าคนร้ายน่าจะต้องเป็นคนใกล้ชิดและไม่น่าใช่การฆ่าชิงทรัพย์
ถามว่าพี่สาวมีปัญหากับใครบ้างเธอบอกพี่สาวไม่เคยมีปัญหากับใคร
ถ้าจะมีจริงก็ผัวพี่แหละ ก็มีปัญหากันบ่อย
ถึงขั้นถูกทำร้ายร่างกายก็มีเพราะว่าพี่เขยชอบดื่มเหล้าเมา
พี่สาวยังจับได้ว่าไปติดพันธุ์สาวอื่นอีกถึงได้แยกกันอยู่ไง
ที่ผ่านมาเธอบอกว่าในฐานะน้องสาวพี่สาวก็มาแชทปรับทุกข์เรื่องนี้อยู่เป็นประจำ
เธอก็บอกให้เลิกเถอะเลิกเถอะแต่เขารักของเขาเขาก็เลยยังไม่เลิกสักที
โหดร้ายทารุณมากแล้วเขาเป็นคนที่จิตใจดีมาก
ธรรมธรรโมมากไม่เคยมีเรื่องกับใครใจดีทุกคนจะรักเขา
ก็เลยสงสัยว่าใครทำกันแน่ มันก็เป็นไปได้ที่ว่าพี่เขยอาจจะเมามาพังมือทำ
แล้วก็อำพางหรือว่าหลานเขาทำแล้วก็อยากได้ทรัพย์สินไปหรือเปล่า
ก็เลยไม่อยากให้ตำรวจตัดประเด็นไหนทิ้งเอาให้สิ้นสงสัยเลย
ใช่ค่ะหรือว่าอาจจะร่วมมือกันก็ได้

พี่ชายคนตายก็บอกเหมือนกันนะคะว่าไม่มีทางเป็นคนนอกแน่นอน
เพราะว่าโรงงานที่เกิดเหตุค่อนข้างมิดชิด

คนก่อเหตุต้องรู้ความเคลื่อนไหวน้องสาวเขาเป็นอย่างดีด้วย
ตกใจมันไม่ใช่วันที่ไปเขา ทรัพย์สินอยู่แต่ทองหายไปเส้นเดียวเท่านั้น มันไม่ใช่ครับแกะเอาทองไปเส้นเดียวคงไม่ใช่ แต่กระเป๋าตังค์ทำไมไม่หยิบไปถ้าคน ถ้าคนนอกทำ ทำไมไม่หยิบกระเป๋าตังค์ไป ดูแล้วเหมือนตั้งใจจัดฉากมากกว่าครับ

แล้วเผาก็ไหม้แค่ตรงนั้นนะครับ

คนเผาไม่มีทางที่จะไหม้แค่ครึ่งเดียว
ถ้าคดีไม่ถึงที่สุดก็ จะไม่เผาครับ

ปรากฏว่าตรงโรงงานนะคะด้านหลังมันติดกับบ้านจัดสรร
เขาบอกรั้วมันไม่ได้สูงมากสามารถปีนข้ามกันมาได้
แต่พอไปสอบถามดูเขาบอกว่าทุกจุดเนี่ยจะมีรอปภคอยตรวจตราอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคืนที่เขาตรวจสอบคืนเกิดเหตุเนี่ย
มันไม่มีใครต้องสงสัยหรือว่าน่าสงสัยเลยนะคะ
ตำรวจบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวขอขยายผลตรวจสอบหาอาวุธที่ใช้ก่อเหตุก่อน
แล้วก็จะสอบเค้นคนใกล้ชิดเพราะตำรวจพูดเลยว่าแต่ละคนเนี่ยให้การมีพิรุธทั้งนั้นเลย